คุณผู้ชมคะเรื่องสภาพอากาศกันหน่อยค่ะตอนนี้แต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้าง
ส่งข้อความมาบอกกันได้นะคะจะไลน์หน้าจอก็ได้
คอมเมนต์มาในเฟซบุ๊กในยูทูปไลฟ์ก็ได้
เพราะว่าตอนนี้ค่ะเราต้องระวังสภาพอากาศจะเป็นแบบนี้
ไปจนถึงสักประมาณยี่สิบสามพฤษภา
แล้วตอนนี้เนี่ยนะคะจังหวัดที่ได้รับผลกระทบนี่โอ้โห
คือข้อนประเทศเกือบทั่วทั้งประเทศล่ะหกสิบกว่าจังหวัด
เราพาคุณผู้ชมไปดูนี่คือที่เชียงใหม่ก่อนเลยค่ะ
คุณเห็นไหมน้ำป่ามันเป็นสีแบบนี้หลากเข้ามานะ
แล้วบ้านที่ได้รับผลกระทบนี่เป็นร้อยเลยนะคะ

ใช่ค่ะเนี่ยมาเร็วมาแรงเมื่อวานนี้ที่เชียงใหม่ก็ฝนตกหนัก
อย่างที่บ้านแม่อ้ออยู่ที่หมู่แปด
ตำบลแม่นะที่เชียงดาวเนี่ยนะคะน้ำป่าเนี่ยหลากเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้าน
มีคนได้รับผลกระทบประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าครัวเรือน
แล้วดูสิพอน้ำมาปั๊บเนี่ยมันไม่ใช่มาแล้วไปนะคะ
อยู่ประมาณสักสามชั่วโมงได้
ซึ่งหลังจากนั้นมันก็ค่อยลดระดับลงเข้าสู่ภาวะปกติ
นายอำเภอเชียงดาวแล้วก็เจ้าหน้าที่เทศบาลรวมถึงทหารเนี่ยนะ
ต้องระดมกำลังไปช่วยเหลือชาวบ้านที่เขาได้รับความเดือดร้อน
พาไปดูกันต่อแล้วกันยังอยู่ที่เหนือเนอะ
ไปที่อุทยานแห่งชาติดอยพระห่มปกครับ
ฝนตกหนักเช่นเดียวกันทำให้น้ำเนี่ยไหลลงสู่ลำน้ำแม่ใจครับ
จากดอยไหลลงมาสู่พื้นราบด้านล่างนะฮะ
ไหลทะลักเข้าสู่หมู่บ้านแม่ใจเหนือตำบลเวียงอำเภอฝาง
ก็มีบ้านเรือนของประชาชนนะครับได้รับผลกระทบไปประมาณสี่ร้อยหลังคาเรือน
โดยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งไปเตือนภัยประชาชนให้เฝ้าระวัง
เอาใครมีกระสอบทรายช่วยกันใส่กระสอบทรายแล้วก็ไปวางกั้น
เนื่องจากว่าแน่นอนนะฮะณตอนนี้และหลังจากนี้
ยังคงมีเมฆฝนปกครุมและฝนก็ยังจะตกต่อเนื่อง
น้ำจะถึงเอวอยู่แล้วดูสิเนี่ย โอ้โห ใช่
จากเหนือมาดูประตูสู่อีสานอย่างที่โคราชกันหน่อยละกันค่ะ
ฝนก็ตกหนักเหมือนกันอย่างที่โชคชัยนะคุณทัศนัย
ฝนตกหยุดสองชั่วโมงอะแล้วดูสิน้ำไหลสะสมมาเป็นสีส้มแบบนี้เลย

ใช่ค่ะเนี่ยก็ลงอ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านหนองปรึก
พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็สักยี่สิบห้าไร่ได้ค่ะ
แล้วปริมาณน้ำล้นอ่างเก็บน้ำเลย
ทีนี้มันก็เลยไปกัดซ้อสันอ่างปรากฏว่าแตกค่ะเนี่ยพอพอเนี่ย
พออ่างแตกปุ๊บก็น้ำก็ไหลออกมา
แล้วรอยที่มันแตกมันเป็นบริเวณกว้างสิบห้าเมตร

ท่วมป่าไร่มันสำปะหลังไร่อ้อยของชาวบ้าน
โอ้โห พืชผลทางการเกษตรก็เสียหายคุณ
นอกจากนี้เนี่ยน้ำก็ทะลักเข้าท่วมฟาร์มเลี้ยงหมู

หมูที่อยู่ในฟาร์มเนี่ยสองร้อยกว่าตัว
มันก็ตะเกียกตะกายค่ะพยายามจะเอาตัวรอด
คือน้ำมันไหลผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปนะ
แต่ความคืบหน้าล่าสุดเป็นยังไงนักข่าว
เราก็ลงพื้นที่ไปสำรวจที่อ่างเก็บน้ำเหมือนกันค่ะ
ปรากฏว่าตรงสรรอ่างที่แตกเนี่ย
ก็ยังมีน้ำไหลออกมาตลอดเวลาเลยนะ
เพราะว่าฝนลงอ่างต่อเนื่อง
แล้วก็คิดว่าปริมาณน้ำจะไหลออกจากอ่างเก็บน้ำไปแล้วสักครึ่งหนึ่ง
เบื้องต้นผู้นำท้องถิ่นเขาก็ต้องประสานหน่วยงาน
ต้องไปซ่อมตรงสรรของอ่าง
เพราะว่ามันแตกยาวนะมันเป็นบริเวณกว้างสิบห้าเมตรอะค่ะ